โอ้ยก็รู้อยู่หรอกว่าใหญ่ขาวหอมน้ำเยอะนะ
ใหญ่ขาวหอมน้ำเยอะสาบานนะว่าไม่ได้คิดอะไร
อย่าไปคิดมากค่ะกำลังพูดถึงมะพร้าวเผาสวนน้องดาว
เดี๋ยวลูกค้าจะมารับนะเนี่ยเดี๋ยวทำไม่ทัน
แต่ว่าแต่จะมีฝนฝนแบบฝนหนักลงมาหรือเปล่า

ว้ายมีความเป็นไปได้ด้วยอะ
ดูสิก็ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
กำลังปานกลางพัดพาเอาความชื้นเข้าไปเป็นฝนในพื้นที่แล้ว

แต่เน้นฝั่งตะวันตกของประเทศไทยค่ะลากยาวลงมาแบบนี้
ช่วงเช้าฟ้าอาจจะยังครึ้มเออจริงฟ้าครึ้มนะฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่เลยวันนี้
แต่หลังจากนั้นค่ะหลังเที่ยงเป็นต้นไปมาจริงได้น้ำได้เนื้อฝนลากยาวเลย
ฝั่งตะวันตกของประเทศนะคะตั้งแต่นู้นตอนบนเชียงรายภาคเหนือลงมาที่ตากาญจนบุรี
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีด้วยนิดนึงนะคะและลงไปถึงนครศรีธรรมราชเลย
ตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงบ่ายเลยค่ะแต่ภาคอีสานตอนบนสิมาตอนกลางคืน
มาช่วงเราหลับอะดึกจนถึงเช้าแต่ละพื้นที่ฝนแตกต่างกันไปนะคะวันนี้
ส่วนคลื่นในทะเลอันดามัน ยังสูงอยู่เลยสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเอาแบบชัวร์ที่สุดงดเดินเรือไปก่อน
ส่วนอ่าวไทยยังคงเหมาะแก่การท่องเที่ยวค่ะ
เรื่องของอุณหภูมิพอมีฝนตกลงมาแบบนี้บางพื้นที่ที่มีฝนนะอุณหภูมิเย็นสบายค่ะหลับลืมตื่นไปเลยนะ
แต่ถ้าช่วงรอฝนและจุดที่ฝนไม่มีอย่างเช่นภาคอีสานตอนล่างโอ้โหนี่ในภาคอีสานตอนล่างตรงนี้ค่ะ
แดงเข้มแบบนี้เลยนี่แหละอากาศร้อนอบอ้าวค่ะอุณหภูมิสามสิบห้าองศาเซลเซียสไปเลยจ้า